พูดถึงวาระสำคัญของการทำงานที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีการจัดประชุมครับ
เพื่อ เลือกทีมงานสรุปแผนการในการเตรียมทีมบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
น่าจะได้ผู้ช่วยในวันนี้ในการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็จะมีการประชุมในช่วง สิบ โมงเช้าเลยครับโดยอากิระนิชิโนะนั้นก็จะเดินทางไปที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อร่วมในการประชุมทีมงานในครั้งนี้นะครับทั้งชุดใหญ่แล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ก็เตรียมความพร้อมนะครับทั้งบอลโลกรอบคัดเลือกรวมถึงชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงต้นปีหน้า นิชิโนก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับ
เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เดินทางไปดูฟอร์มของนักเตะไทยในเกมไทยลีกสองนัดนะครับ
ในภาพนะครับดูทางซ้ายนะครับนอกจากโค้ชโตยแล้วก็ยังมีโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดนะครับ
ภาพนี้มีการแชร์กันไปในโซเชียลมีเดียเหมือนกันบอกว่าน่าจะได้ผู้ช่วยแล้วหรือเปล่านะครับ
แต่จริงแล้วเนี่ย สมาคมเคยบอกว่าก็ ต้องมีการสัมภาษณ์จากนิชิโนะนะครับ
แบบตัวต่อตัวกับทีมงานที่เขานั้นอยากจะร่วมงานด้วยนะครับ
ต้องดูว่าชื่อของโค้ชจุ่นนั้นจะอยู่ในโผล่ชุดไหนนะครับ
แต่มีโอกาสแนวโน้มสูงเนี่ยอาจจะไปลงในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
แต่ต้องดูว่าสุดท้ายประกาศล่าสุดนะครับในช่วงสาย
หรือว่าช่วงบ่ายคงจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
เน้นย้ำอีกครั้งว่าโปรแกรมบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ
ในเกมแรกระหว่างไทยกับเวียดนาม

ในวันพฤหัสบดีที่ห้ากันยายนนี้
ยิงสดจากสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ

บัตรก็หมดแล้วนะครับแฟนเนี่ยแน่นสนามแน่นอนก็

ทางหน้าจอไทยรัฐเชียร์กันอย่างสุดใจนะครับ

ยิงยาวไปถึงสามทุ่มสิบห้านาทีครับ